และน้องใหม่ดาวิกาคือเมื่อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปดูใน อินสตาแกรม เห็นภาพคู่ของทั้งคู่อีกแล้วนะคะสวีทกันในวันเกิดน้องใหม่คราวที่แล้วเนี่ยน้องใหม่ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐของเราว่าใครที่อยากจะเห็นรูปคู่ของเธอและพี่เต๋อให้รอพี่เต๋อโพสต์ก่อนดีกว่าวันนี้
ที่ผ่านมาพี่เต๋อเขาเลยจัดให้ฟินสุดๆกับภาพคู่สุดหวานพร้อมแคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า สิบหก พฤษภาดาวิกา birthday
ขอให้หนู happy ฮาเฮ everyday all year เลย

งั้นหลังจากนี้เดี๋ยวรอดูเลยแล้วกันนะคะสำหรับ

เป็นภาพเซอร์ไพรส์ของเราอีกแล้วรอบนึงแล้วกัน

หวานเวอร์เบอร์แรงจริงนะสำหรับคู่นี้นะคะ

น้องใหม่ดาวิกาเกิดตรงกับวันหวยออกพอดี
เออก็เดี๋ยวรอลุ้นการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลกันได้นะจ๊ะ